มีครับนั่นคือคำพูดทางการเมือง
คำพูดนั้นเราไม่เคยไปตกปลาที่ไหน

ปลาในบ่อพี่ก็มี เขาก็มีโยกย้ายกันไปโยกย้ายกันมานะครับส่วนใหญ่ ที่ที่มาอยู่กับทางพรรคผมเนี่ยผมไม่
เคยไปชวนใครเลยนะ เขามาบอกว่าเขาอยากอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละครับ ผมไม่อยากจะบอกว่าเขามา เขามาเอง

ผมคิดว่า สุภาษิตไทยมันใช้ได้ทุกที่

ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก

คือถ้าจะตกปลาในบ่อเพื่อนเนี่ย
ไปดูคำว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก

หนึ่งผมเป็นพักใหม่นะครับ
ผมไม่มีสอสอเอ่อไม่มีสอสอนะครับ
ตอนแรกนะเพิ่งมีตอนหลังที่เขามารวมพักกัน
ที่เขาถูกไล่ออกจากพักอะไรเนี่ยนะ

แล้วก็มาเป็นมาขออยู่กับผมก็เลยเป็น
เราก็เลยมีสอสออยู่ในสภาสองคนนะ

แล้วยังไงผมเกี่ยวอะไรล่ะเลขานิการนายกที่ปรึกษานายก
ผมไม่มีอำนาจในทางบริหาร
คนอาจจะมองว่าอุ้ยนี่สงสัยเดี๋ยว เดี๋ยวมี แล้วแล้วแล้วมันแล้ว
แล้วคนอื่นเขามีมากกว่าผมทำไมไม่ไปอยู่ที่อื่นอะ
แล้วเขามามาด้วยด้วยเหตุผลอะไรก็เพราะว่า
เขาคิดว่าอยู่ที่นี่เขาสบายใจ
รู้จักผมรู้แนวทางการทำงานของผม
รู้จักพักแล้วเชื่อมั่นว่าผมพยายามจะทำพักแบบไหน
ที่สำคัญคือจากปากที่คนส่วนใหญ่มาอยู่กับผมนะครับ
เขาบอกว่ารู้สึกอยู่ที่นี่แล้วเขาสบายใจ
แล้วพลเอกประยุทธ์ มาอยู่ด้วยกันได้ยังไงฮะ
ก็อย่างที่ผมเคยพูดมาทุกรายการ
หรือทุกที่ตอบคำถามทุกคนนะครับ

ไม่ใช่ผมไปดึงท่านหรือไปชวนท่านหรืออะไร
แล้วซึ่งผมคิดว่าท่านเองก็ให้สัมภาษณ์มาตลอด
ว่าท่านไม่ได้ตัดสินใจ ก็ท่านก็พูดตรง
ท่านก็พูดตรงไปตรงมานะเพียงแต่สื่อมวลชน
หรือคนวิพากษ์วิจารณ์นักวิเคราะห์ผู้เก่งกาจสามารถ
วิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่เขาได้เนี่ยก็เรื่องของเขา
ที่เขาวิเคราะห์ เรื่องเรื่องจริงมันเป็นยังไงผมไม่ผมก็ถือเอาเรื่องจริง
ส่วนคนจะคิดว่ารู้ดีกว่าผมก็แล้วแต่เขา
ว่ารวมไทยสร้างชาติตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับบิ๊กตู่
ตามสบายใครจะวิเคราะห์อะไรก็พูดผมไม่สนใจ ไม่ใช่
ผมสนใจว่าของจริงคืออะไรคนอื่นจะคิดอะไรก็เป็นไป
ผมเป็นผมผมสบายใจทำไมผมต้องทุกข์ใจกับคนอื่น
ทำไมผมต้องเอาคำพูดคนอื่นมาทำให้ผมมีปัญหา

ตั้งรวมไทยทำรวมไทยสร้างชาติมาไม่ไม่

ผมไม่ได้ตั้งคือผมจะเล่าอย่างนี้

ทีนี้มีอยู่ช่วงช่วงที่เกิดโควิดอะ
ท่านท่านนายกก็ไปพูดเกี่ยวกับคำว่า

มันทำให้ผมได้ยินคำนี้แล้วผมชอบ
แล้วผมรู้สึกว่าทางการเมืองคำนี้มันใช่
หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏว่า
ท่านเสกสกลอัฐาวงศ์ท่านไปจดทะเบียนชื่อพรรคนี้
ผมก็ถามท่านว่าจะทำพักเหรอ
ท่านบอกเปล่าหรอกท่านชอบคำนี้

ก็เลยถามแล้วจดทำไมท่านก็บอกว่า
กลัวคนอื่นเอาไปจดได้จดไว้ก่อน

จนกระทั่งประมาณกลางปีสองพันห้าร้อย
ว่าเออตกลง พักที่เอาไปจดทะเบียนไว้
รวมไทยสร้างชาติท่านทำอะไรไปถึงไหนยังไงไหม

เราทำเห็นท่านนายกทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเรา ควรจะตั้งใจทำอะไรอย่างเราเคยเคยคิดว่ามีเรื่องอะไร
เราก็คิดว่าเออเราอยากทำพักการเมืองดีที่ประชาชนเป็นที่พึ่งได้นะ
มาช่วยเหลือประชาชนได้ทุกเรื่อง ก็เลยคุยกับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ นะครับ ครับ
ว่าเรามาทำพักกันไหม มีความเป็นไปได้ไหม เราสนใจกันไหม
ก็หาลือกันอยู่กับพักพวกเนี่ยครับสุดท้ายก็คิดว่าอ้าว ลองดู
ก็แค่นี้แหละครับผมก็เลยไปถามท่านแลมโบ้บอกว่าตกลงที่ไม่ทำผมขอใช้ได้ไหมพักเนี้ย
ตอนนั้นคนก็เลยบอกแม่นี่คุณแรมโบ้อีสานไปจดชื่อพรรคไว้ รอรับบิ๊กตู่แล้วคือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มาแค่นี้แต่ใครจะวิจารณ์ในเรื่องของเขาผมไม่สนใจแต่เรื่องจริงคือแบบนี้
แล้วผมก็เมื่อท่านถามท่านก็บอกได้ท่านไม่ได้ใช้อะไรถ้าของพี่เอาไปเลย
ผมให้ใช้เลย ก็แค่นี้ผมก็เลยรับช่วงมา
แล้วสุดท้ายพลเอกประยุทธ์มามาร่วมงานด้วยได้ยังไงฮะ
ก็เป็นการตัดสินใจของท่านนะครับท่านท่านให้สัมภาษณ์มาตลอดว่า
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพักผมซึ่งท่านพูดจริงนะ
ใครมาถามผมผมก็บอกผมไม่ได้ทำเพื่อท่านผมก็พูดจริง
เคยชวนไหม ไม่ชวนด้วย มาถึงท่านท่านมาเอ่ยเองอย่างเงี้ย ไม่เคย ไม่เคย
ไม่ใช่ก็หลังจากที่เป็นข่าวเป็นอะไรออกมาแล้วสุดท้ายพอเดือนธันวามีโอกาสนะ
ได้มีโอกาสพูดคุยกัน ครับ ซึ่งซึ่งปกติผมกับท่านไม่ได้คุยเรื่องการเมืองนะ
ก็มีโอกาสพูดคุยกันพอพูดคุยกันก็ เอาเป็นว่าสุดท้ายท่านก็บอกว่าท่านตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับผม
ที่นี่มาอยู่พักรวมท่านจะเดินหน้าการเมืองต่อนะครับแล้วก็จะตัดสินใจว่าจะมาทำงานการเมืองร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับก็เดือนในเดือนธันวาคม ครับปลายเดือนธันวา แต่ก่อนหน้านั้นท่านไม่เคย คุยกับผม คนก็ตีความไปเรื่อง
แล้วผมก็ไม่เคยคุยกับท่านสรุปว่าจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มี คนก็เลยตีความว่าไปแตกแยกอะไรสองปอ
ก็เนี่ย ผม ก็พยายามเข้าใจนะ เพราะว่านักวิเคราะห์เขาถ้าเขาไม่วิเคราะห์เขาก็ไม่มีงานทำเนี่ยตกงาน แยกจากพรรคนู้นมาอยู่ พรรคนี้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญก็ให้เขาวิเคราะห์ไป เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป